ว่าโครงการช็อปช่วยชาตินะครับ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะโดนใจประชาชน
หลายคนก็เดินทางไปซื้อสินค้าและบริการเป็นจำนวนมาก
สังเกตได้จากบรรดาห้างร้านต่างๆ ตอนนี้โอ้โหการจราจรแน่นติดขัดพอสมควรทีเดียวนะครับ
แต่นักช็อปบางส่วนก็ระมัดระวังการจ่ายเงินออกจากกระเป๋า
เพื่อจะซื้อสินค้าและบริการโดยเน้นคำนึงถึงความจำเป็นเป็นหลัก

เพื่อบริการออกใบกำกับภาษีให้กับลูกค้าที่มาต่อคิวกันอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้การออกใบกำกับภาษีแล้วเสร็จภายใน ห้า นาทีค่ะ
เมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็พบว่า
มีลูกค้ามาขอใบกำกับภาษีเพิ่มขึ้นร้อยละสิบ
จะช่วยกระตุ้นยอดขายช่วงปลายปีให้เติบโตจากปกติกว่าร้อยละ
แต่กลับเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็น
เพื่อขอใบกำกับภาษีไปขอลดหย่อนภาษีเช่นกัน
แม้จะได้ประโยชน์จากมาตรการของรัฐ

ก็ยังคงวางแผนในการซื้อกันอย่างรัดกลุ่ม
ไอเทมที่จะไปซื้อนั้นจะไปซื้อที่จำเป็นต้องซื้อมากกว่า

แต่ถ้าเป็นแบบว่าซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรเพิ่มเติม

เพราะว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นณตรงนั้น
อันนี้มันเราจำเป็นอยู่แล้วมันซื้อแบบตุนไว้ได้เลย

ค่ะ แล้วทำไมถึงเลือกเป็นห้างนี้ที่ทำให้เราต้องมาจับจ่ายอะคะ
เพราะว่ามันมีของสะดวกมากกว่าค่ะ
ของนู้นมันจะเป็นแพงอะค่ะ

ค่ะ แต่คือต่อให้
มีมาตรการยังไง มีโปรโมชั่นแค่ไหนเราก็ยังรอบคอบในการจับจ่าย ใช่

แม้จะมีมาตรการภาครัฐกระตุ้นการจับจ่ายอยู่แล้ว
แต่ห้างสรรพสินค้าต่างก็ออกแคมเปญเสริม
ที่นำสินค้ามาลดราคามากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการ
เพื่อที่จะดึงเม็ดเงินจับจ่ายออกมาให้ได้มากที่สุด

และผู้คนยังไม่ค่อยมั่นใจในการจับจ่าย
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวีรายงาน